เลยไปเลย ลงไปลงไปลงไปลงไป ลงไปอีกลงไปให้ถึง สงขลาไปไหนไปไหน
เลยไปไหน เลยไปเยอะเลย
ขับกลับมาแล้วก็ลงใต้ไงระยองแล้วขับกลับมาแล้วลงใต้
มั่วตัวไปใหญ่แล้วสงคราไปกันครับ
เทศบาลนครสงขลา นี่คืออะไรอะ

ขนมบอก ก็บอกไงว่าขนม

ก็บอกอยู่นี่ไงมันชื่อขนมบอก

ชื่อขนมบอกจริงผมไม่ได้ยียวนกวนประสาทนะครับ

ที่ตั้งอยู่ที่บริเวณตรงนี้เป็นร้านอาหารมุสลิม
เปิดขายมาตั้งหกสิบปีแล้ว

เวลาคนภาคใต้เขาจะเรียก

บล็อก ไม่ใช่ส่งบล็อก ส่งบล็อก

ก็เหมือนปลากระบอกอะเขาเรียกปลาบล็อก

ผมเคยอยู่สงขลาผมจะเล่าให้ฟัง
นี่คือหนมบอก

เขาขายมานะฮะหกสิบปี
มีคุณสินิสานาศ
จินเดหวานะครับเป็นลูกเลน

สำหรับส่วนผสมสำคัญ

แป้งข้าวเหนียวน้ำตาลปี๊บ

กับน้ำตาลปี๊บในอัตราส่วนตามสูตรร้านเลย

เข้าไปในนี้แล้วก็อบไอน้ำสัก

เท่านี้ก็ได้ขนมบอกรสชาติ
หอมหวานอร่อยเค็มมันตามสูตร

แต่สมัยก่อนเขาใช้ไม้ไผ่

เดี๋ยวนี้เขามีอุปกรณ์ที่ทำมาโดยเฉพาะแล้ว

แต่ละวันขายดีไหมล่ะไอ้ขนมบอกเนี่ยนะฮะ

ก็มีหกชิ้นแยกเป็นแป้งสามชิ้น

อยู่ในห่อเดียวกัน
โอ้โหเห็นแล้วน่ากินน่าทาน

ร้านเปิดขายทุกวัน สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป

เดี๋ยวลืมอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

อยู่ตรงบริเวณสี่แยก
ถนนนางงามตัดกับถนนพัทธลุง
ในเขตเทศบาลนครสงขลานะจ๊ะ

ร้านค้า แบบนี้น่าแวะจริงๆนะดิฉันชอบชอบ นม บอก

ขายดิบขายดีมีโอกาสต้องไปแวะค่ะ